จะพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นรุ่นเด็กกันบ้างดีกว่า

สิ่งที่เขาอยากจะทำสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ
เขาพยายามทำสมาธินะไม่ได้หลับจริง

มามีลืมตาค่ะ เลิกทำสมาธิได้แล้วค่ะ
ไมมิ้นเลิกทำสมาธิได้แล้วค่ะ

โอ้โห ท่าทางจะสมาธิดิ่งลึกเลยทีเดียว

น้องมิ้นชื่อเต็มน้องมายมิ้นครับ
โอ้โหคือถ้าคุณจำความกันได้นะ

พอหลังจากเราร้องเพลงชาติเสร็จแล้ว

เขาก็จะมีช่วงให้ทำสมาธิ

พอเสร็จจากการทำสมาธิแล้ว
ผมเชื่อเถอะผมเชื่อจริงเพราะผมก็เคยเป็น
ผมก็จะยืนในลักษณะนี้ทำสมาธิต่อเนื่องครับ

คุณอย่าเสียงดังสิน้องก็จะตื่น

ทีนี้ทีมข่าวตลอดข่าวของเราก็ติดต่อไปยัง

ได้ความว่าคนที่โพสต์นะใครอะ
ครู นายมานิดขจรกลิ่นหรือว่าครูแทนนะครับ
เป็นครูประจำชั้นที่สอนอยู่ที่โรงเรียนนาคำ
พิทยาศาลตำบลนาคำอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
นี่ครูแทนบอกว่าหนูน้อยที่อยู่ในคลิป
ชื่อว่าเด็กหญิงปียพัฒน์คงเผาหรือว่าน้องมายมิ้น
สั้นน้องมิ้นก็ได้แล้วแต่ละกัน

คือมายมิ้นท์เนี่ยเป็นเด็กน่ารัก
ย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนาคัมพิทยาศรเป็นปีแรก
เพิ่งย้ายเธอมาจากประจวบ
พ่อแม่เธอต้องมาทำงานรับจ้างที่นี่ไง
และจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องเขานะรอยยิ้ม รอยยิ้ม น่ารักมาก
แล้วยังไงรู้ไหม บางวันน้องเขาก็ใส่ถุงเท้ายาวมา บางวันไม่ใส่เลย สงสัยถุงเท้า ไม่แห้ง หรือ บางทีก็ใส่รองเท้าผิดข้างมา แล้วที่สำคัญ ทำไม ค่ะ ทำไมอะ มันไม่แห้ง ฝนตก ค่ะ อ๋อ เอ้า
ชอบทาแป้งหน้าขาววอกมาเลย หอมด้วย
อาจจะไม่ได้ชอบแต่คุณแม่อาจจะท้าให้
สาวเขาชอบหน้าขาวอะเออใช่ไหมล่ะ
คุณครูบอกว่าเป็นเหตุการณ์หลังกิจกรรมเคารพทงชาติ
อย่างที่ผมบอกเขาจะทำกิจกรรมนั่งสมาธิกัน
เอาไปลองฟังเสียงคุณครูเขาอธิบายในวันนั้นกันฮะ

อันนี้น้องไมมินที่เป็นเจ้าของคลิปที่วันนั้นนะครับ
เป็นวันศุกร์ที่เอาคลิปลงนะครับ
ครบธงชาติครูก็ให้นั่งสมาธินะครับ
ทีนี้ เพื่อนๆนะครับก็ นั่งลงแล้ว
แล้วทีนี้ครูก็เลยว่าเอ้าทำไมมันไม่นั่งลงนะครับ
ก็เลยลองเรียกดูเรียกดูก็เลยลองเอาโทรศัพท์มาถ่ายครับ
ปรากฏว่านะครับเรียกยังไงก็ไม่ยอมลืมตา

ตอนแรกก็เอ้าทำไมไม่หลับหรือเปล่าหรือว่าหลับหรือเปล่า

หนูไม่หลับค่ะหนูไปเฝ้าพระอินทร์เฉยๆ
น้องมายมิ้นโอ้คนที่ชื่อมิ้นนี่น่ารักจริงนะ

นั้นอย่าพูดเลย
น่ารักน้องมิ้นน่ารักทุกคนนะคะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ยามเช้าเนอะ
คุณครูให้น้องทำสมาธิจะได้มี สมาธิในการเรียนนะ